การมาเป็นสิบสิบปีชีวิตดีดีแฮปปี้เพราะมี
ใช่ค่ะกำลังพูดถึงกุลสตรีมีมง องค์แม่ลงประทับทรงดาวติ๊กต็อกไม่ใช่ใครที่ไหน ก็นุ้ยสุจิรา
มาคราวนี้พูดเลย
เต้นไม่เน้นแนวโยกแต่แม่มีเรื่องอยาก
โลกรู้ อยากมีผัว พอไหม โอ้โห ก็ตะโกนความในใจมันออกมาเลยพี่

ปะโถถ้าไม่ใช่สามี
หรือจะให้มองเป็นพระเอกซีรีส์เกาหลีดีล่ะจ๊ะ
แม่คุณ